พูดถึงในกรุงเทพกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนถนน
พาคุณผู้ชมพาคุณรสลินไปดูเรื่องนี้กันเลยนะคะ
คือเวลาจอดรถติดไฟแดงแล้วมีคนมาเช็ดกระจกรถ

หลังอาจจะมีน้อยหน่อยแต่ก็ยังคงมีอยู่
เหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นที่แยกลาดพร้าว
ทีนี้พอมาเช็ดกระจกให้คนขับรถเขาปฏิเสธไป
ปฏิเสธปุ๊บแสดงอาการข่มขู่เลย

ไม่แปลกที่จะเป็นผู้หญิงขับรถไปแล้วไปเจอแบบนี้

คือโวยวายคือท้าให้ไปฟ้องตำรวจ

ถนนกันเลยทีเดียวคุณผู้ชมและนี่เป็นเหตุการณ์คลิปนะคะ
ปรากฏว่ามีชายวัยกลางคนในมือถือ
ถือไม้เช็ดกระจกรถเดินปรีเข้ามาที่รถเลยค่ะ
พยายามจะมาเช็ดกระจกหน้ารถแต่เจ้าของรถไม่ให้เช็ดนะคะ
อีกฝ่ายเนี่ยพูดจาไม่ดีแสดงอาการข่มขู่
แล้วก็ท้าให้ไปแจ้งตำรวจอีกด้วยนะคะชายคนขับรถเขานำคลิปนี้
เอามาโพสต์ไว้ในกลุ่มควายหลุดถนนเขามาเตือนภัยให้ผู้ใช้รถใช้ถนน
ต้องผ่านเส้นทางนี้ระมัดระวังกันด้วย
ทีนี้พอมาดูเสียงชาวเน็ตกันหน่อยนะคะส่วนใหญ่มาแชร์ประสบการณ์กันเยอะเลยค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยบอกว่าเคยเจอเหมือนกันแถวลาดพร้าวเนี่ยเยอะเลย
บอกไม่ให้เช็ดก็ยังจะเช็ดอีกสุดท้ายจ่ายไปยี่สิบบาท
บางคนมาคอมเมนต์บอกนะคะว่าเมื่อวานก็เจอเหมือนกันเลย
เหมือนจะทำงานกันเป็นแก๊งหรือเปล่ามีผู้หญิงด้วยหลายคนเลย
กระจกดีๆจะมาเช็ดให้เลอะทำไม เรื่องแบบนี้คงให้ตำรวจจราจรในท้องที่ออกมาเข้มงวด
ตรวจตราดูแลกันหน่อยนะคะตามแยกไฟแดงเพิ่มเติม
ก็น่าจะลดปัญหาแบบนี้ลงมาได้เพราะว่าแหมมันก็มันก็น่ากลัวจริง
สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนแล้วเขาไม่ประสงค์จะให้ใครเนี่ยมาทำความสะอาด
เช็ดกระจกให้แล้วยังมาพูดจาข่มขู่แบบนี้อีก
นี่นะคะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ